ลัทธิที่อ้างความเชื่อ
บอกว่าพรามให้บูชา
พ่อใหญ่แม่ใหญ่

พ่อใหญ่คืออวัยวะเพศชายเป็นรูปปั้นเบอร์เริ่มเบอร์เทิมฮะ
แล้วแม่ใหญ่คืออวัยวะเพศหญิงเป็นรูปปั้นเบอร์เริ่มเบอร์เทิมเหมือนกัน
ของพ่อของแม่ใหญ่อย่างนี้เหรอ เนี่ยคุณ

เขาก็เลยตกใจกันว่าโอ้โหเอาจริงเหรอเนี่ย

บูชารูปปั้นอวัยวะเพศชาย

เป็นมหาเสน่ห์บูชาแล้วได้ดั่งใจปรารถนา

ก็คือเบลอหนาทึบแบบนี้เลยล่ะ

นึกภาพออกว่าเป็นยังไง ในขณะเดียวกัน ค่ะ

ก็คือรูปปั้นอวัยวะเพศหญิง
ใหญ่มากรูปปั้น
มีข้อความว่าเนี่ยถ้าบูชาแล้วนะ
จะช่วยค้ำคูณช่วยพาให้ร่ำรวย

คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับเรื่องที่เกิดขึ้น
รูปปั้นแบบนี้สร้างไว้ที่สำนักพรามแห่งหนึ่ง

เช่นเดียวกันกับรูปปั้นของแม่ใหญ่

ก็มีข้อความแล้วก็มีข้อความที่เขียนเอาไว้

อ่านไม่ได้ครับพูดไม่ได้ครับ
แล้วพาร่ำรวย จุดจุดจุดค้ำคูณแล้วพาร่ำรวย คนก็ไปกราบไหว้ขอพรกันเยอะเลย
แล้วยังมีป้ายข้อความเบิ้ลเริ่มอีกใหญ่อีกฮะบอกว่า จุดจุดจุด จุดจุด กับ จุดจุด เป็นมวยคู่เอก
ฮะ อ้าว เขาบอกแบบนี้ แล้วเป็นรูปปั้นที่อยู่ใกล้กับพระพุทธรูปมากเกินไปคนเขาก็เลย
มองว่าการตั้งรูปปั้นพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอาไว้
แล้วมีการบูชาด้วยความเชื่ออะไรต่างก็ว่ากันไปเนี่ย
แล้วมาอยู่ใกล้กับพระพุทธรูปเหมาะสมไหม
คืออันนี้เหมือนกับที่พรามเขานับถือศิวลึงหรืออะไรอย่างนั้นไหมคะ

มันอันเดียวกันไหมหรือว่ามันแยกออกมาอีก

นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่สำนักดังกล่าวเลยครับ
สำนักพรามธรรมโชธฮิรัน
อยู่ในพื้นที่ตำบลขนงพระที่ปากช่องโคราช
ไปเจอกับแม่พรามเรียกแม่พรามนะครับไม่ได้เรียกแม่ชีนะ
แม่พรามนวรัฐกฎชพรศรีเมธาวงศ์ครับเป็นเจ้าสำนัก
บอกว่าพร้อมชี้แจงทุกอย่างให้ฟัง
ดีแล้วนักข่าวไทยรัฐทีวีมาเดี๋ยวจะชี้แจงให้ฟังละเอียดยิบเลย
แม่พรามบอกว่าก่อตั้งสำนักมาเนี่ยสิบหกปีแล้ว
แล้วสร้างในพื้นที่ส่วนตัว
แรกเริ่มเดิมทีคือสร้างไว้เพื่อใช้ปฏิบัติธรรม
ทีนี้ปีที่แล้วมีคนที่เคยท้องแล้วไปทำแท้ง
มาหาแม่พรามมาขอให้ช่วย
เพราะว่าชีวิตของคนนั้นตกต่ำมีแต่ปัญหา
วิญญาณเด็กที่เขาทำแท้งไม่ยอมไปผุดไปเกิด
พรามก็เลยตัดสินใจสร้างเมนเอาไว้ใช้ประกอบพิธี
เป็นพิธีส่งเทพบริสุทธิ์แก้กรรมทำแท้งนี่ชื่อพิธีครับ
ข้อความด้านขวามุมล่างของจอ
ใครที่จะเข้าไปทำพิธีมีค่าใช้จ่ายห้าร้อยบาท
เนื่องจากในพิธีนี้ต้องนิมนต์พระมาสวดบังสุกุลให้ด้วย
ครั้งแรกที่ทำพิธีเลยเนี่ยสิบสาม พฤศจิกายน ปี หกห้า ปีที่แล้วครับ
นั่นคือภาพบรรยากาศเมื่อปีที่แล้วด้านซ้ายของจอคุณผู้ชมครับ
ลองดูฮะแล้วทำมาเรื่อย
จนกระทั่ง สิบสอง กุมภาพันธ์ก่อนวาเลนไทน์วันแห่งความรัก สอง วัน
ขอหยุดพิธีดังกล่าวแล้วร่างกายทรุดโทรม
น้ำหนักลดฮวบ ยี่สิบ กิโลกรัม
มีหน้าตอนไปเจอวันนี้แม่แม่ครูแม่พรามเนี่ยดูผ่ายผอมเลยฮะ
แต่ก็ยังมีคนที่เขาทำแท้งก็ยังวนเวียนมาหาแม่พราม
อยากให้ช่วยทำพิธีแก้กรรม
แล้วก็ครั้งนี้เปิดทำพิธีเดือนละครั้ง
นี่คือบรรยากาศตอนที่มีการทำพิธีนะครับ
จากนั้นอ่านี่จุดสำคัญ
แม่พรามสร้างรูปปั้นเป็นอวัยวะเพศชายซึ่งเรียกว่าพ่อใหญ่
คู่กันกับรูปปั้นอวัยวะเพศหญิงที่เรียกว่าแม่ใหญ่

แล้วก็เรียกรวมกันว่าเป็นปากประตูแห่งการเกิดฮะ
รูปปั้นอวัยวะเพศทั้งชายและหญิงเรียกรวมกัน

อันนี้หลักวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะที่พูดถึง

ทีนี้ส่วนที่สร้างเนี่ยต้องการจะเตือนสติให้ลูกศิษย์
และคนที่มาทำพิธีว่าจุดเริ่มต้นของคนที่เป็นทุกข์
จากการทำแท้งเกิดมาจากสองสิ่งนี้แหละ
สิ่งนี้พอมันมาผสมรวมตัวกันแล้วสุดท้ายมันเกิดขึ้นมา
แต่บางคนไม่พร้อมที่จะให้ใครเกิดก็เลยไปทำแท้ง
ดังนั้นพอเห็นแล้วจะได้เตือนสติให้คิดหน้าคิดหลังให้ดี
บาปบุญคุณโทษเวรกรรมต่าง
ทุกการเกิดล้วนมาจากสองสิ่งนี้

เจ้าสำนักยืนยันไม่ได้มีลัทธิ
หรือว่าสอนให้คนมากราบไหว้อวัยวะเพศ
เพียงแต่ว่ามีลูกศิษย์คนหนึ่งเขาป่วยเป็นมะเร็งปากมดลูก
เอาแผ่นทองเปลวไปแปะอาการก็ดีขึ้นครับ
คราวนี้ลูกศิษย์ก็เลยเอาแผ่นทองคำ
แผ่นทองเปลวทองคำเปลวเนี่ยมาแปะเอาไว้
แปะที่รูปปั้นนะไปแปะที่รูปปั้น

แล้วเธอเองก็ยินดีให้คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องมาตรวจสอบได้เลย
เปิดสำนักให้ตรวจสอบได้เลยฮะแม่พรามบอก
แล้วตอนนี้ถามว่าเครียดไหม
ไม่เครียดครับ ดีใจด้วยซ้ำ ที่
ที่ทุกคนให้ความสนใจพ่อใหญ่แม่ใหญ่
จะได้สอดแทรกคติแง่คิดไงว่าทุกคนเกิดมาจากสองสิ่งนี้
ดังนั้นจะทำอะไรต้องคิดแล้วคิดอีกให้ดี
เกิดมาใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ฟังเพิ่มเติมฮะ
หากเราใช้ไม่เป็น นี่คือประตูของการเกิดลูก

พวกเธอคนที่เข้าไม่ถึงศีลถึงธรรมก็ไม่เข้าใจหรอกลูก
แล้วแม่เป็นคนชัดเจนลูกศิษย์แม่จะรู้เลย
แม่เป็นคนชัดเจนใช่คือใช่ไม่ใช่คือไม่ใช่
และไม่เกรงใจใครทั้งนั้นถ้ามันไม่ถูกต้อง
ก็คือยืนยันว่าไม่มีไม่ไม่ได้มีการสอนให้มีการกราบไหว้แน่นอน
ไม่ลูก อันนี้แม่บอกให้รู้ว่ามันเป็นปากประตูของการเกิด
แล้วอยู่ที่อำเภอปากช่องใครอยากจะมาชมก็มา
แม่พรามบอกแบบนี้ใครอยากจะมาชมก็มา
แล้วใครที่มองแล้วจะคิดแบบ ไปคิดเป็นอื่นคิดแบบอกุศลคิดลามก
ก็แล้วแต่เขาแต่เจตนาคือให้คนเห็นแล้วเกิดแง่คิดคติธรรม
ขณะที่ลูกศิษย์คนสนิทครับอย่างนายนัทกัมพลบอกว่า
รูปปั้นอวัยวเพศทั้งพ่อใหญ่และแม่ใหญ่
สร้างประมาณ สอง สัปดาห์เองนะครับ เพิ่งสร้างได้แป๊บเดียว
แล้วยืนยันว่าแม่พรามไม่ได้สอนให้ใครไปกราบไหว้บูชาอวัยวะเพศนะฮะ
ลูกศิษย์ส่วนใหญ่ที่มาหาแม่พรามก็คืออยากให้แม่พรามดูดวงให้

แล้วส่วนตัวของลูกศิษย์เนี่ยตัวของนายนัทกัมพลเขามองว่า
คืออย่างเขาก่อนจะมาเจอแม่พรามชีวิตเขาติดขัดทำอะไรก็ไม่ดี
พอได้มาดูดวงมาเปลี่ยนชื่อปฏิบัติตามคำแนะนำเชื่อไหมฮะ
ไม่ถึงสามเดือนชีวิตเขาดีขึ้นเรื่อย

อันนี้ไม่ได้ทำแท้งแต่ว่าคือมาให้ดูดวงแก้กรรมแล้วเปลี่ยนชื่อ
ย้ำอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลของคุณนัทกัมพลลองฟังเพิ่มเติมครับ
มันก็ปกติก็เมื่อก่อนก็ลำบากอยู่ในป่านะ พอมาทำแล้วก็ได้มาอยู่มาดูแลได้มา คนรู้จักแล้วคือมันเปลี่ยนเปลี่ยนจริงชีวิตเปลี่ยนจริงเปลี่ยนได้จริงอะทำเป็นได้จริง เป็นหมด เห็นกันหมด มันสัมผัสได้จับต้องซึ่งลูกศิษย์หลายๆคนก็เป็นแบบนี้ ได้ ย้ำนะครับ

ทีนี้หลังจากที่กลายเป็นกระแสข่าววิพากษ์วิจารณ์กันเยอะครับ
ล่าสุดเห็นว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าไปตรวจสอบแล้ว
ไปตรวจสอบแล้วก็ขอให้ทางสำนักเนี่ยแก้ไข
ผมก็ไม่แน่ใจว่าต้องแก้ไขส่วนไหนบ้างนะ
รูปปั้นหรือข้อความที่ขึ้นตัวเบอร์เริ่มเลย

บางทีเนี่ย สามพยัญชนะเขียนเรียงกันนี่ก็คือโอ้โหทรงอานุภาพมาก ค่ะ
หรือหนึ่งพยัญชนะกับหนึ่งสระนี่ก็โอ้โหคนอ่านแล้วสะดุ้งก็มีเหมือนกัน
อันนี้เขาบอกว่าแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคน
แต่ว่าอะไรที่อาจจะไม่เหมาะไม่ควร
ก็แจ้งไปแล้วทางสำนักให้ปรับแก้ไขหน่อยให้เหมาะสม

จริงศาสนาพุทธก็มีสอนเนอะศีลห้องศีลห้า
ก็คงยึดความดีฮะทำดีพูดดีคิดดีไว้
หลักพื้นฐานในเบื้องต้นกับทุกศาสนา